เอาล่ะมาดูอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปดีนะคะ

ในโลกโซเชียลนะคะมีชายหนุ่มใจดี
ถอดเสื้อกันหนาวไปให้กับคนที่เขาหนาวอยู่

มีชายหนุ่มคนนึงถอดเสื้อไปให้กับลุงที่สติไม่สมประกอบ
ว่าตอนนั้นอากาศหนาวมากประมาณเก้าองศา
แล้วคนก็เลยบอกว่าโอ้โหน่ารักมากใจดีมาก
ก็เลยไปค้นหาอีกว่าชายหนุ่มคนนี้เนี่ย
ทำความดีมาก่อนหน้านี้หลายเรื่องหลายอย่างเลยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นกระแสชื่นชมในโลกโซเชียลขณะนี้ค่ะ
ถอดหมวก ถอดหมวก ตังออก ตังออก ฮะ ดูดิ อังกอร์ คลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก Facebook ที่ชื่อว่าชัยวัฒน์สิงขาค่ะ
โดยก็เป็นคลิปที่ผู้ชายคนที่สวมเสื้อกันหนาวสีแดงเนี่ยนะคะ
ถอดเสื้อแล้วก็ยื่นให้กับคุณลุงที่ในคลิปเนี่ยบอกไว้ว่า
สติไม่ค่อยสมประกอบค่ะอยู่บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง

โดยเขียนคำจำกัดความเอาไว้ใต้คลิปนะคะบอกว่า
อย่ามองคนที่มูลค่าแต่จงมองคนที่คุณค่า
เพราะต้นทุนชีวิตทุกคนไม่เท่ากันค่ะ
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เป็นไวรัลนะคะ
ก็มีคนเข้ามาชมกว่าสองแสนครั้งแล้วค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตอย่างที่คุณเขมสอนบอกว่า
ก็ไปขุดดูว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นใครอะไรอย่างไร

เขาเคยช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสที่ปลอยเป็ดประเทศกัมพูชา
ได้รับเสียงชื่นชมจำนวนมากมาแล้วเหมือนกัน
ก็มีการแห่แชร์ซ้ำเนี่ยแหละค่ะโพสต์นี้
ที่ถูกแชร์ซ้ำในอดีตที่เขาเคยทำไว้นะคะ
ก็เลยติดต่อไปยังนายชัยวัดสิงขา

คลิปที่เอาเสื้อกันหนาวให้คุณลุงที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ถ่ายเอาไว้ในวันที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หน้าร้านสะดวกซื้อหน้าอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกเห็นคุณลุงไม่ใส่เสื้อกันหนาว

ก็เลยซื้อของกินมาให้แล้วก็เลยถอดเสื้อให้คุณลุงใส่
คือคุณลุงเนี่ยเป็นคนใบ้นะคะแล้วก็สติไม่สมประกอบ

ถึงแม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยกำลังทรัพย์จะมีน้อย

แต่ตัวเขาก็สามารถช่วยเติมเต็ม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชีวิตคนอื่นได้

หันมาแบ่งปันให้กับผู้อื่นกันมากขึ้นด้วยค่ะ